สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
ถึงแม้ว่าในปีนี้เทศกาลสงกรานจะโดนเลื่อนออกไป
แต่พายุฝนฟ้าขนองที่เกิดก่อนสงการยังคงเกิดขึ้นเหมือนเดิมทุกๆปีนะคะ
คาดว่าประมาณช่วงกลางเดือนเมษายนจะมีพายุฝนฟ้าขนอง
มีลมกระโชกแรงค่ะฝนตกหนักและมีลูกเห็บตกด้วย
เกษตรกรต้องระวังผลผลิตกันด้วยนะคะ
เราไปตรวจสอบกันค่ะว่าจังหวัดไหนภาคไหนต้องระวังกันบ้างค่ะ
อุณหภูมิสูงถึง สี่สิบสาม องศา
อีสานมีอากาศร้อนค่ะมีฝนฟ้าขนองในหลายพื้นที่เช่นเดียวกัน
อุณหภูมิ สามสิบเก้า องศาค่ะ ส่วนภาคกลาง
อากาศร้อนมีฝนฟ้าขนองเช่นเดียวกันนะคะร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่
ส่วนภาคตะวันออกมีฝนฟ้าขนองร้อยละ สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
คลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรค่ะในขณะที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะ
มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ค่ะ
ในขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ
มีอากาศร้อนทีเดียวค่ะมีฝนฟ้าขนองและอุณหภูมิพุ่งสูงถึงสี่สิบองศา
เรียกได้ว่าวิกฤตโควิดที่กำลังส่งผลกระทบต่อชีวิตของพวกเราในตอนนี้นะคะ
ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจเท่านั้นแต่ยังส่งผลกระทบต่อเกษตรกรในประเทศจีนด้วย
เพราะว่าเกษตรกรในเมืองอูฮันค่ะที่ปลูกดอกไม้ประทังชีวิต
ต้องจำใจทิ้งดอกไม้ค่ะเพราะว่าไม่มีคนสนใจซื้อดอกไม้นะคะ
ส่วนที่ประเทศไทยของเราย้ำเตือนกันทุกครั้งค่ะ
อย่าลืมกักตัวอยู่ในบ้านและรักษาสุขภาพกันด้วย
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ